มาที่อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่หลายคนเศร้านะคะเพราะว่าใครติดตามการทำงานของทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ก็จะรู้จักน้องกาแฟนะคะเป็นสุนัขทหารเพศเมียค่ะที่ก็คอยรับใช้คอยเป็นคนค้นหาทุ่นระเบิด
ตอนนี้ตายลงแล้วนะคะด้วยอาการป่วยหลังรับใช้ชาติมานานกว่า เจ็ด ปีค่ะ
นี่คือสุนัขทหารเพศเมียนะคะที่ชื่อว่าเจ้ากาแฟเป็นวีรบุรุษผู้กล้าสี่ขา
ทำหน้าที่ค้นหาทุ่นระเบิด สังกัดกองร้อยสุนัขทหารเฉพาะกิจอโนไทยค่ะ
เป็นเวลากว่า เจ็ด ปีนะคะที่เจ้ากาแฟปฏิบัติภารกิจรับใช้ชาติ
ร่วมด้วยช่วยสามจังหวัดชายแดนใต้ได้แจ้งข่าวเศร้าค่ะ
กาแฟได้ตายลงอย่างสงบด้วยอาการป่วยแม้จะจากไปอย่างกระทันหัน
แต่ก็ปฏิบัติหน้าที่ในทุกภารกิจที่ได้รับมอบหมายจนเสร็จสิ้นค่ะ ซึ่งโพสต์นี้
ก็มีคนกดไลค์ไปกว่า สองหมื่นแปดพัน ครั้ง แล้วก็เขียนไว้อาลัยเจ้ากาแฟกว่า สองพัน ข้อความ
นอกจากนี้ก็ยังเรียกร้องให้มีการเพิ่มมาตรการในการดูแลสุขภาพร่างกายของสุนัขทหารด้วยค่ะ
ช่วยงานทางทหารมานานนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์เนี่ยถือว่าเข้าสู่วัยเกษียณแล้ว
เวลาออกปฏิบัติงานตามพื้นที่ธุรกันดารก็ต้องติดตามเจ้าหน้าที่ไปนอนตามป่าวัดแล้วก็อาคารเก่าๆ
ก็เลยผูกพันกับทุกคนนะคะ แหล่งข่าวในพื้นที่เล่าให้ฟังว่าผู้คนต่างเสียใจแล้วก็ผู้ที่ดูแลเนี่ย
นอนร้องไห้ทั้งคืน เบื้องต้นมีรายงานว่ากาแฟจากไปด้วยโรคพยาธิในเม็ดเลือดค่ะ
แต่ว่าสาเหตุที่แน่ชัดตอนนี้อยู่ระหว่างวินิจฉัยของนายสัตวแพทย์ค่ะ
ส่วนใหญ่สุนัขพันธุ์แบบนี้เขาก็เขามีโรคนี้ที่ต้องระวังอยู่แล้วเหมือนกันนะ
มักจะมี ค่ะแล้วก็รับใช้ชาติมานานเนี่ยค่ะ
คุณตองตองก็ส่งข้อความมาว่าน่าสงสารจังนะคะ อืม
แฟคนนี้อาจจะคิดว่าเอ๊ะ แฟนี่คือกาแฟหรือเปล่า ก็น่ารักดีก็เลยเป็นกาแฟ อืมนะ
ได้ทำงานแล้วเชื่อว่าคนไทยก็จะจดจำเจ้ากาแฟ